ทยอยคลิปออกมาสี่วันแล้วนะคุณภาคภูมิ

ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีนี่แหละ
คลิปที่เก้านี้เขาบอกว่ามันมีสั้นนะคะ
แต่เป็นลักษณะของจุดแตกหักของการทำคดี
ใครร่วมมือกับใครใครปฏิเสธอะไรยังไงอยู่ในคลิปนี้

ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็พาดพิงหลายคนนะคะ
พาดพิงตำรวจชั้นผู้ใหญ่พาดพิงหน่วยงาน
วันนี้เนี่ยผู้บังคับการปราบรามก็ไปร้องที่ปอทให้เอาผิด
คือท่านบอกว่าถ้าว่าท่านคนเดียวเนี่ยส่วนตัวเนี่ยท่านก็ไม่ติดใจอะไร
แต่พอมันมีลักษณะของการกล่าวหาแล้วมันไปกระทบกับองค์กร
มันกระทบกับกองปราบทำให้หน่วยงานเสียหาย
เสื่อมเสียชื่อเสียงก็เลยไปแจ้งความ
ให้ปอทเอาผิดกรณีคลิปเสียงด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะพลตำรวจรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบราม
พร้อมพนักงานสอบสวนนำหลักฐานไปแจ้งความ
กับตำรวจกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทนะคะ
แจ้งความฐานหมินประมาทกับฟ้าค่ะ
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยนะคะ
ที่มีเสียงในคลิปเสียงนี่แหละ
กล่าวหาตำรวจกองปราบว่ารับสินบนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
ผู้บังคับการปราบรามบอกว่ากองปราบเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
แต่กลับมาถูกคนบางคนพูดให้เสียหายยอมไม่ได้
ในฐานะเป็นผู้นำก็ต้องออกมาปกป้องหน่วยงาน
ซึ่งถ้าหากพาดพิงตัวท่านคนเดียวเนี่ยก็ไม่โกรธอะไร
แต่พาดพิงองค์กรแบบนี้มันยอมไม่ได้
ยืนยันไม่มีการกลั่นแกล้งอะไรหรือไม่มีการเดินตามใบสั่งของใครแน่นอนค่ะ
ก็ตอนนี้ในชั้นนี้เรา มอบ มอบคำร้องทุกข์คนเดียวก่อน

ทางพนักงานสอบสวนจะสอบสวนไปว่าพาดพิงไปถึงใครยังไงบ้าง
แต่กรณีนี้นะครับมาพาดพิงถึงองค์กรถึงหน่วยงานนะครับ
ผมถึงต้องออกมาดำเนินการ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปกันแกล้งใครใดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ที่มาแจ้งความร้องทุกข์ในวันนี้นะครับ
ไม่ได้ดำเนินการตามใบสั่ง หรือตามแผนการ หรือตามที่ใครแนะนำทั้งสิ้นนะครับ
ผมมามาในนามของกองปราบโดยผมเป็นผู้นำนะครับ
ไม่ได้มาในนามส่วนตัวนะครับ
ผู้ใต้บัญชาผมนะครับ ทุกคน นะครับ
มีความรู้สึกเหมือนกันว่าหน่วยงานเรานะครับ
ถูกพาดพิงในทางที่เสียหายก็ต้องมากัน

แต่ก็มีประเด็นที่ว่าก่อนหน้านี้ฟ้าก็ไปถอนฟ้อง
ต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติไม่ชอบกลางถอนฟ้องท่านผู้บังคับการปรับราม
ในแผนพยานอีกคนนึงนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมก็ไปถอนฟ้อง
สื่อก็เลยถามไงคะว่าการถอนฟ้องแบบนี้เนี่ยมันมีการเจรจาต่อรองอะไรกันไหม
ทำให้ทั้งสองคนไปถอนฟ้องท่านเนี่ยนะคะ

ท่านก็เลยยืนยันว่าไม่มีการคุยกันค่ะ
ไม่มีการเจรจาต่อรองถอนฟ้องอะไรกับใครทั้งสิ้นนะคะ
การดำเนินคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทโปร่งใส ตรงไปตรงมา
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกธนดลแก้วอุบลรองผู้บังคับการตำรวจรถไฟ
ปฏิบัติราชการแทนรองผู้บังคับการปอท.
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานอีกครั้งนะคะ
ส่วนจะเข้าข่ายข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนค่ะ
ขอดูพยานเอกสารแล้วก็ พยานบุคคลที่ว่าทางกองปราบมามอบให้ก่อน

ส่วนจะเกี่ยวข้องข้อหาไหนเพิ่มเติมหรือยังไง
เดี๋ยว จะว่ากันไปตามกระบวนการของ ทางการสืบสวนสอบสวน
เอาล่ะทีนี้มาดูคลิปไหมคะ
มาอีกแล้วค่ะคลิปที่เก้าค่ะในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
คลิปที่ เก้า ไม่ยาวมาก สามสิบห้า วินาทีคุณภาคภูมิ

ใช่ค่ะก็พาดพิงคนที่เกี่ยวข้องกับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นจุดแตกหักเกี่ยวกับการช่วยเหลือทางคดี
ว่าใครร่วมมือกับใคร ใครปฏิเสธความช่วยเหลือจากใครด้วยเหตุผลอะไร ครับ

แล้วแล้วแล้วครูเขายังเอาอีตาอยู่เหรอ เขาคุยกันทุกวัน เออใช่เลยอันนั้นอะให้เขาไป อะไรวะไอ้ครูทำไมครูไม่เอา
ไม่เอาด็อกเตอร์แล้วไปเอาด็อกเตอร์งง บ้าด็อกเตอร์จะไม่เอาครูไม่ใช่ด็อกเตอร์จะไม่เอาเพราะว่าพี่พาไปพบแล้วครั้งหนึ่งไง พี่พาครูเนี่ยไปพบแล้วครั้งหนึ่งแล้วไอ พี่น้องครูกับครูมาว่าพี่ ว่า เอ่อเอ่ออีฟ้าเนี่ยเป็นขบวนการไปว่าพี่ พี่ ครูอะ แกเออ ตัดเลยแกตัดเลย
โอ้โห นี่น่าจะว่าด้วยเรื่องทีมแตกแล้วฮะ
ใช่จุดแตกหักเนี่ยค่ะแต่ทางเพจเขาก็บอกว่าจะปล่อยมาเรื่อยนี่ใช่ไหม
ที่เรารายงานข่าวไปจริงแล้วยาวเป็นชั่วโมง
ก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยแบบนี้
นายอัจฉริยะบอกว่าจะปล่อยไปจนนู่นแล้วฮะถึงวันที่หกเมษา
เพราะว่าถ้าให้ฟังทั้งชั่วโมงกว่าเลยของคลิปที่มันหลุดออกมาเนี่ย

ต่ออืมอ่าทีนี้ในแง่ของคดีความเนี่ยครับ
เมื่อวานนี้ทางพนักงานสอบสวนก็นำสำนวนส่งฟ้องอายการไปแล้ว

คือฟ้องในส่วนของที่หมวดจรูนได้แจ้งข้อหากับครูปรีชา

แต่ที่ครูปรีชาแจ้งข้อหากับหมวดจรูนว่า
แจ้งความว่าหมวดจรูนไปยักยอกของตก

ครูปรีชาให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวฟ้องเอง
แต่จะเอาสำนวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ที่เคยสั่งฟ้องหมวดจรูนเนี่ยอันนี้จะเอาไปยื่นฟ้องศาลเอง

เขาก็มีทนายความดำเนินการให้เสร็จสับเรียบร้อย
ทนายความของครูปรีชาวันนี้ก็เปิดเผยตัวตนออกมาแล้วนะ
เมื่อสักครู่นี้ก็มาคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรงนะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเองก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งมาไม่กี่วัน

เพื่อมาทำคดีอาญาและเรื่องของพยานใหม่ที่ครูปรีชาบอกเมื่อวานนี้เนี่ย
ความจริงไม่ใช่พยานใหม่เป็นพยานที่มีอยู่แล้ว

เขากลัวว่าถ้าออกมาเปิดเผยตัวตนแล้วจะเหมือนพยานคนอื่น
พอออกมาเปิดเผยตัวตนอ้าวโดนแจ้งข้อหานะฮะ
มาดูกันนะครับว่าเขาว่าอย่างไรนะครับ
ทนายความของครูปรีชาไคร่ครวนก็คือท่านนี้ครับ
นายวรยุทธ์บุญวงศัยนะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าวันพรุ่งนี้ห้าเมษายนช่วงบ่าย
จะเดินทางไปยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
คู่กรณีของครูปรีชาในคดีอาญาต่อสารจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ฟ้องในข้อหายักยอกทรัพย์
นั้นก็คือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของครูปรีชา
โดยการฟ้องนี้ก็ถือว่าเป็นการฟ้องเองโดยครูปรีชาเป็นคนยื่นฟ้องนะครับ
ไม่ผ่านพนักงานสอบสวนของตำรวจซึ่งสามารถทำได้
พร้อมกับจะร้องขอให้นำสำนวนการสืบสวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
มาเป็นหลักฐานในคดีนี้ด้วย
นายวรยุทธ์ยืนยันว่าเป็นการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ก็คือประชาชนสามารถยื่นฟ้องต่อสารด้วยตัวเองได้
ส่วนเรื่องที่ครูปรีชาบอกว่ามีพยานคนใหม่นะฮะ
นายวรยุทธ์บอกว่าไม่ใช่คนใหม่นะไม่ใช่พยานใหม่นะครับ
เพราะว่าความจริงแล้วเป็นพยานที่มีอยู่แล้ว
รู้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเป็นพยาน
แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยตัวตนออกมาแค่นั้นเอง
เพราะพยานเขาก็ไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตน
เนื่องจากกลัวกระแสสังคมและอาจจะตกที่นั่งลำบากเหมือนกับพยานคนอื่น
ที่พอเปิดเผยตัวตนแล้วก็มีปัญหาทันที
แต่พยานคนนี้เขาพร้อมจะขึ้นศาล
เพราะฉะนั้นตอนนี้มั่นใจว่าถ้าพยานคนนี้ไปถึงชั้นอายการหรือว่าชั้นศาลนะ
สามารถที่จะทำให้ครูปรีชาถึงขั้นสามารถชนะคดีแน่
คือจริงแล้วราศดรเขามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอต่อสารตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่
เขาก็ ชาวบ้านนะฮะเขาก็ได้ไปดำเนินการผ่านพนักงานสอบสวน
แต่เมื่อพนักงานสอบสวนดำเนินการไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันไม่เกิดมันไม่เปิด
มันเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยนะฮะทาง ผู้เสียหายเขาก็สามารถที่จะนำเสนอเองได้
สำนวนภาคเจ็ดมันก็เป็นถือเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นพยานส่วนหนึ่ง
ที่เป็นปรากฏข้อเท็จจริงขึ้นมาว่าหลังจากที่เรามีการแจ้งความร้องทุกข์แล้วเนี่ย
พนักงานพนักงานสอบสวนเขาก็ได้มีการดำเนินการสอบสวนสืบสวนคดี
แล้วปรากฏข้อจริงอย่างนี้ก็ในส่วนเขาส่วนหนึ่ง
ส่วนพยานที่เราเตรียมไว้ก็อีกส่วนหนึ่ง
เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเสนอพยานหลักฐานเพื่อให้ศาลเห็นว่า เราเป็นเจ้าของหวยที่แท้จริง
ก็ดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วขอหมายเรียกไปแล้วครับ
ศาลก็ท่านก็กรุณาออกหมายเรียกไปแล้วท่านอนุญาตที่จะท่านอนุญาตตามขอเราแล้ว นะครับ
ก็ต้องอยู่ที่ว่าทางผู้ครอบครองเอกสารสำนวนการสอบสวนนี้เนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ที่พนักงานอายการจะมีคำสั่งนำเสนอส่งไปที่ ศาลจังหวัดกาญจนบุรีตามคำตามหมายเรียกหรือไม่แค่นั้นเองครับ

แต่เพียงแต่ว่ามีการพูดขึ้นมาพูดขึ้นมาที่ไม่ได้ออกสื่อนั่นเอง
คือพยานบางรายเนี่ยเขาก็เขาอยากออกสื่อเขาก็ออกสื่อไปนะฮะ
เราดูทั้งหมดในส่วนของรูปคดีเราก็ไม่ได้มุ่งหมายว่าพยานไหนเป็นเป็นหลักนะครับ
ดูทั้งหมดครับ มีความสำคัญมากขนาดไหนครับ ก็สามารถชนะคดีได้ อืม

เมื่อสักครู่นี้คุณจอมขวัญก็พยายามถาม
ทนายวรยุทธ์ในรายการถามตรงนะคือถามแทนใจคนดูแหละ
ก็อยากรู้ไงมีพยานอีกแล้วเหรอเป็นใครอะไรยังไง
เขาก็ไม่ยอมบอกนะก็ไม่บอก บอกว่าเป็นพยานที่ อุบเงียบเลย
ตัวครูปรีชาเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลย พยานคนนี้ใช่
แต่ทนายรู้ตัวครูยังไม่รู้ด้วย เป็นพยานที่สำคัญมากเขาบอกแบบนี้นะคะ ครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ถามเขาเพิ่มนะคะว่าแล้วกรณีคลิปเสียง
ที่ออกมาในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมมันจะกระทบกับคดีไหม
ครูปรีชาฟังหรือยังว่ายังไงบ้างนะคะทนายวรยุทธ์ก็บอกว่า
บอกกับครูปรีชาไปแล้วว่ากรณีคลิปเสียงต่างเหล่านี้เนี่ยอย่าไปถือสา
เพราะว่าคลิปที่ออกมามันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องโดยตรงกับคดีนี้ค่ะ
อืมไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีหลักครับ
ความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้ก็วันนี้พอแค่นี้ก่อน